เมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
แถวซอยลาดพร้าวซอยหนึ่งนะฮะในกรุงเทพนะครับ

แถวนี้นี่เองมีกลุ่มชายชาวเมียนมาเนี่ยเขากินเหล้ากัน

แล้วทะเลาะวิวาดกันไล่แทงกัน
นี่ฮะจังหวะตรงนี้นะเห็นไหมมีคนถือมีดด้วยนะครับ ถือมีดอยู่
ถือมีดด้วยแล้วก็เป็นคนเจ็บด้วยนี่คนนี้ถือขวดเหล้าอยู่

ไม่รู้คนนี้นี่จะห้ามหรือจะอะไรยังไงนี่แต่สองคนนี้จะเอาเรื่องกันให้ได้

มาถึงมาใส่ก่อนเลยแล้วมีดมีดหล่นนะฮะ

โอ้นี่นี่โอ้ย นี่เห็นไหมมีใครไม่รู้จ้วงแทงปากปากปากเข้าไป
คนเสื้อขาวฟ้านี่วิ่งมาแล้วมาเปิดก่อนเลยนะคนอื่นเขายังไม่เริ่มกันเลย
เห็นไหมฮะทีนี้ไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว

มีดไปอยู่ที่ใครก็ไม่รู้

มีคนมาสมทบอีกนะ ตาย

โอ้โหคือสาเหตุเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม

เขาดื่มเหล้ากันอยู่แล้วมีการทวงเงินค่าเหล้ากันสามร้อยบาท

สุดท้ายเนี่ยไปมาไม่รู้ทวงกันไปยังไง

นี่ฮะอันนี้อีกมุมหนึ่งจะเห็นแต่ขานะครับ

นี่แล้วมากลางถนนตรงนี้นะฮะ

คือผู้ชายเสื้อดำผมทองที่ถือมีดเข้าไปเนี่ย

เสื้อฮูตสีน้ำเงินที่ถือขวดเหล้าอะ
ทวงเงินค่าเหล้าที่ติดอยู่สามร้อยบาท

อยู่เสื้อขาวลายฟ้าเนี่ยวิ่งพุ่งเข้าใส่แล้วชกต่อยกันชุนละมุนเลยนะฮะ

แล้วลากกันไปหลังรถนะ
แล้วเสื้อดำที่ตอนแรกถือมีดเนี่ยถูกดันเข้ามุมผ่านไปสักสิบวินาทีฮะ
มีชายเสื้อเชิดขาวที่เข้าไปกระโดดต่อยเนี่ย
มีเลือดเปื้อนเสื้อติดมา

แต่รู้สึกจะไม่ใช่เลือดตัวเองนะเป็นเลือดของคนที่ถือมีดไปตอนแรก คือถูกเขาแย่งมีดได้ฮะ ก็เลยถูกแทงเจ็บนอนอยู่กับพื้นนะฮะ ค่ะ
แต่ถูกแทงไปแล้วเนี่ยยังถูกเข้าไปเตะไปกระทืบต่ออีกนะครับนี่เห็นไหมฮะจังหวะตรงนี้ฮะถูกแทงไปแล้วนะครับ
กู้ภัยก็มานะฮะมาช่วยเหลือคนเจ็บนะครับเป็นชาวเมียนมาทะเลาะกันถูกมีดแทง
คือไซไมฮานอายุยี่สิบสามปีถูกแทงสามแผลนะครับ
เข้าลิ้นปี่หนึ่งแผลหน้าอกหนึ่งแผลชายโครงด้านขวาหนึ่งแผลนะฮะ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุ

บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุชาวเมียนมาเนี่ย
ที่ก่อเหตุแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยเขาก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่ทำงานที่เดียวกันนั่นแหละ
ก็ตั้งวงดื่มเหล้ากันพอเมาแล้วก็ทะเลาะกันเอง
โดยคนเจ็บนะฮะไซไมฮานเดินถือมีดจะไปขู่เพื่อน
เพื่อนก็เห็นท่าไม่ดีก็นี่ฮะทั้งถอยหนีก็มีวิ่งกรูเข้ามาทำร้ายก็มี
แล้วมีการแย่งมีดกันนะมีดที่ไซไมฮานถือมาเนี่ยถูกแย่งได้
ก็เลยโดนแทงเจ็บซะเอง ความจริงในคืนเดียวกันเนี่ย
ยังมีกลุ่มชาวเมียนมาทะเลาะชกต่อยกันอยู่สองรอบอีกนะฮะ
รอบแรกมีไปแล้วนะครับรอบนี้คือรอบที่สองนะฮะ
ปมปัญหาก็คือเขาทวงเงินสามร้อยบาท
ค่ะ คนที่ติดเงินเขาเนี่ยสามร้อยบาทค่าเหล้าเนี่ย
คือไซไมฮานคนถือมีดติดหนี้เอาไว้นะ
แล้วกลุ่มเพื่อนเนี่ยเขาทวงหนี้กัน
เมื่อคืนเขาต่อยกันสองครั้งครั้งแรกที่สวนไผ่
ครั้งที่สองตรงเนี่ยค่ะตรงที่เกิดเหตุตรงนี้

เขาเป็นกลุ่มเพื่อนกันทำงานด้วยกันค่ะ
ปัญหาที่เขาทะเลาะกันนี่เขาได้บอกไหมว่าเรื่องอะไร
เพื่อนเขาบอกว่าเขามาทวงตังค์กัน
รู้สึกว่าเป็นหนี้กันค่าอะไรไม่รู้
แต่เป็นสามเดือนแล้วไม่จ่ายกันเขาบอก
คือคนที่เอามีดมาเองนี่กลับกลายเป็นคนที่

ใช่ ทั้งหมดคือคนไทยไหมครับที่ที่ทะเลาะกันหรือว่าเป็น
ไม่ใช่คนไทยค่ะเป็นคนต่างด้าวค่ะ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงสี่ทุ่มกว่า
นายไซเมฮานคนเจ็บยังมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนะฮะ
แล้วก็ซื้อเบียร์มานั่งดื่มด้วยสี่ขวด
แต่ดื่มอยู่ที่ร้านแค่สองขวดจากนั้นก็ถือที่เหลือเนี่ย

ปกติกลุ่มคนก่อเหตุเวลา เวลาไม่เมานะครับ

แต่เวลาเมาเนี่ยเอะอะเสียงดังโวยวาย
คือในฐานะคนในพื้นที่เนี่ย
แม่ค้าบอกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
เพราะว่าแถวนี้มีกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยเยอะมาก

แล้วทุกคืนก็จะจับกลุ่ม

อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยมากวดขันให้หน่อย

เออว่ายังไงมาอยู่กันแบบไหนอะไรยังไง
เขาก็ชอบดื่มแล้วแล้วเขาก็ชอบทะเลาะโวยวายอะไรกันอย่างนี้
เขาจะมีพฤติกรรมอะไรกันแบบนี้ตอนไหนเมื่อไหร่
ซึ่งมันซึ่งมันก็เยอะอะ เยอะเลยแหละ

เป็นกลุ่มชาวเมียนมาด้วยกันนะครับ ที่ร่วมกันก่อเหตุทะเลาะวิวาสตรงนี้เนี่ยมีเจ็ดคนนะครับ
บาดเจ็บสองคนคือไซไมฮานคนที่โดนแทงตอนนี้เจ็บสาหัสอยู่นะครับ
อีกคนนึงก็ถูกแทงเหมือนกันช่วงชุลมุนนะฮะ ก็ อาการปลอดภัยแล้ว
ตอนนี้ตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วสามคนนะครับอีกสองคนกำลังติดตามตัวอยู่
จากการสอบปากคำเบื้องต้นทำให้ทราบว่าทั้งหมดนั่งดื่มเหล้าด้วยกันจนเมา
แล้วมีการทวงค่าเหล้ากันสามร้อยบาทก็เลยทะเลาะกันแล้วบานปลาย
ตอนนี้แจ้งข้อหาทั้งหมดนะฮะคือร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ส่วนคนเจ็บเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูอาการก่อนนะฮะถ้าออกจากโรงพยาบาลมาได้
ก็จะมาสอบปากคำแล้วก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป